มีเด็กสาวอายุ สิบหก ปีกับ สิบเก้า ปีเขาไปแจ้งความค่ะกับตำรวจสภ.แม่สอดจังหวัดตาก
แล้วก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่สอดนะคะ
เขาก็เลยตกลงรับงานแล้วก็ให้ค่าจ้างเป็นหลักหมื่นนะต่อวันเนี่ยนะ
แต่ปรากฏว่าพอรับงานแล้วเนี่ยค่ะกลับถูกลวนลาม
กลับถูกบังคับให้เสพยาเสพติดแต่เธอหนีออกมาได้ก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดี
ตอนนี้ค่ะในโลกโซเชียลนะคะก็เลยมีการแชร์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็เตือนภัย
เขาก็บอกว่าใครพบเจอผู้หญิงคนในรูปทักมาให้ระวังตัวกันด้วยนะคะ
เป็นการดูแลลูกค้าโดยที่ไม่ใช่การขายบริการ
ย้ำนะคะผู้หญิงในรูปบอกว่าไม่ใช่การขายบริการรายได้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน
คนร้ายต้องการเฉพาะสาวในระแวกใกล้เคียงแม่สอดแม่กุแม่กาสา จะนัดช่วงเช้าแล้วก็ตอนกลางคืน
คนที่ตกงานไม่มีรายได้ก็เลยอยากทำงานทุกคนที่ตกเป็นเหยื่อได้นัดเจอกับลูกค้าผู้ชายคนเดียวกันทั้งหมดค่ะ
แล้วคนร้ายก็พูดว่าเป็นลูกค้าของผู้หญิงคนที่ชื่อมิ้ง หลังจากนั้นคนร้ายก็เสพยาเสพติด แล้วชวนให้เสพยาเสพติดด้วย
แล้วก็มีการข่มขืนด้วยบางรายถูกข่มขืน บางรายหนีเอาตัวรอดมาได้แต่น้องที่ไปแจ้งความเขาหนีเอาตัวรอดมาได้ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี ครับ
ล่าสุดนะคะเมื่อคืนนี้พันตำรวจโทชัยวิทย์อินทรทรัพย์รองผู้กำกับสภ.แม่สอด
พันตำรวจโทจิรศักดิ์ศรีธรรมรองผู้กำกับสภ.แม่สอดซึ่งเป็นชุดสืบสวนกับสอบสวนเนี่ยนะคะ
ก็นำหมายสารแม่สอดไปจับกลุ่มนายอัครพลจิตวัฒนาภัยศาลอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
คนนี้ค่ะ ไปจับที่หน้าบ้านเลขที่สิบสองที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ข้อหาก็คือพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์
แต่นายอัครพลเขายังคงให้การภาคเศษอยู่นะคะ
ตำรวจนำตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติด
ปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายก็เลยแจ้งข้อหาเพิ่มไปอีกข้อหาหนึ่ง
ก็คือข้อหาเสพยาเสพติดค่ะ
เข้าใจว่าไปทำงาน entertain แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วปรากฏว่า เขาไม่ได้ไปทำงาน entertain เขาก็จะพาเข้าโรงแรมเลย พอพาเข้าโรงแรมปุ๊บก็ พยายาม ล่วง
กระทำอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศของเหยื่อ แล้วก็ ให้เหยื่อกลับบ้านไป บางรายก็จะจ่ายตังค์บ้าง บางรายก็ ไม่ได้จ่าย
ตรงกับที่เขาเปิดโรงแรมใช้บริการก็
เราสามารถเจอหลักฐานเหล่านี้
เนี่ยค่ะยังไม่ชัดนะคะว่านายอัครพล
คนนี้แล้วยังมีคนอื่นร่วมในการก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าที่มีการโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัย
เขาบอกว่าให้ระวังคนที่ชื่อมิ้งมงคลเดิมวงเล็บกิ๊บ
ดังนั้นคนที่ชื่อมิ้งอะไรเนี่ยต้องขยายผลว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า
เป็นลักษณะของนางนกต่อหรือเปล่า
เพราะว่าตรวจสอบไปในเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อนี้ปิดไปแล้วนะคะ
พอดูพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยก็พบว่า
เด็กผู้หญิงทั้งสองคนที่ถูกหลอกเนี่ยถูกหลอกในลักษณะเดียวกัน
ถูกหลอกจากคนคนเดียวกันด้วยอะค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่านายอัครพลอาจจะคือมิ้งก็ได้ใช่ไหม
ตัวเองเป็นผู้หญิงหาลูกค้าแล้วตัวเองนี่แหละที่มารับลูกค้าไปนะครับ

ถูกผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อมิ้งคนเดิมวงเล็บกิฟต์นะฮะ
โดยรับรองว่าไม่มีการขายบริการทางเพศ
เธอก็ตอบตกลงมีการนัดหมายให้เธอมาเจอกับนายอัครพลเมื่อสิบสิงหาคมที่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
พอเจอกันนายอัครพลก็พาไปที่โรงแรมนะครับ
แล้วเธอก็ถูกนายอัครพลบังคับให้เสพยาเสพติดนะ
แล้วก็พยายามลวนลามแต่เธอสามารถหนีออกมาจากโรงแรมได้
ส่วนหญิงสาววัยสิบเก้าปีบอกว่า ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กชื่อมิ้งคนเดิมกิฟต์

ด้วยการดูหนังฟังเพลงไปเดินเล่น รายได้วันละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เห็นว่าได้เงินเยอะเพราะว่าต้องการเอาเงินไปซื้อนมให้กับลูก
แล้วก็ผ่อนงวดรถก็เลยตอบตกลงแล้วก็นัดรับงานเมื่อสิบหกกันยายน
ไปถึงก็เหมือนกันเลยครับได้เจอก็คือนายอัครพล
แล้วนายอัครพลก็พาไปโรงแรมก่อนจะถูกบังคับให้เสพยาเสพติดแล้วก็ถูกลวนลามเช่นกัน นะฮะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าไม่ใช่แค่สองคนนี้นะคะที่ตกเป็นผู้เสียหาย
สาวที่ถูกชวนไปทำงานเขาก็มองว่าได้เงินเยอะก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ก็เลยตอบตกลงเนี่ยก็มาโดนหลอกนะคะบางรายถึงขั้นถูกข่มขืนอย่างที่บอกไปค่ะ
ตำรวจก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้หญิงคนอื่นนะคะว่าให้ระวังด้วย
แล้วถ้าใครถูกหลอกให้ไปแจ้งความนะคะจะได้ดำเนินคดีกับคนร้าย
ทีนี้ค่ะตำรวจเขาบอกว่าให้ระวังเอาไว้ก่อนอะไรที่เงินมันเยอะเกินจริงอะ ครับ
มันได้เงินมาง่ายเกินไปให้ระวังว่าอาจจะถูกหลอก